วัสดุที่นำมาทำเกษรและกลีบดอกของงานดอกไม้ไหว
จะมีทั้งแผ่นทองเหลืองและแผ่นทองแดง
ลักษณะของดอกก็จะเป็นทรงกลมที่มีห้ากลีบ
ซึ่งช่างจะใช้แผ่นทองเหลืองทำส่วนดอก
และใช้แผ่นทองแดงสำหรับทำส่วนเกษร
อุปกรณ์ที่นำมาทำเกษรคือตัวตอก
ซึ่งช่างจะใช้ในการตัดรูปทรงเกษร รวมถึงที่เจาะรูเกษร
ส่วนอุปกรณ์สำคัญสำหรับการทำกลีบดอกคือ
เหล็กดุลกลีบเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ส่วนกลีบของดอกไม้ไหว
มีความโค้งงอนสวยงาม
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน